เบาแดงเดินหน้าแจกต่อ
แจกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก คัน
เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ต่อยอดสร้างอาชีพ
อย่ารอช้า ส่งฝาเลย
แล้ววันนี้ก็เป็นคิวของผู้โชคดี
คนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไปลุ้นกันเลยว่าจะเป็นใคร
โอ้โหมีเป็นล้านฝาใครจะเป็นผู้โชคดี

และผู้โชคดีได้แก่
คุณวัชราศรีสุขจากจังหวัดสมุทรปราการ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที